สาระสำคัญคือการกำหนดทิศทางพลังงานของอาเซียนครับ
เรื่องของการอนุรักษ์พลังงานอย่างเข้มแข็ง
ติดตามพร้อมกันจากคุณธิตภาษิริพิพัฒน์

ประเทศไทยยังคงครองแชมป์ผู้นำด้านพลังงานแห่งภูมิภาคเอเชีย

ซึ่งวันนี้ผู้ชนะจะเข้ารับรางวัลที่กรุงเนปิดอร์ของพม่า
หลังจากที่รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของไทย
ครั้งที่ สามสิบสี่ อย่างเป็นทางการค่ะ
พลเอกอนันตพร กาญจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ครั้งที่ สามสิบสี่ ที่กรุงเนปิดอว์เมืองหลวงของพม่า
พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนข้อตกลงระหว่างสมาชิก
ว่าด้วยการพัฒนาระบบส่งไฟฟ้าในภูมิภาค
ระหว่างไทย ลาว และมาเลเซีย
นอกจากการประชุมในระดับรัฐมนตรีพลังงานแล้ว
โดยในช่วงเย็นของวันนี้จะมีการจัดงาน
ซึ่งเป็นกิจกรรมประกวดระบบประหยัดพลังงานยอดเยี่ยม
และระบบนำพลังงานทดแทนมาใช้ยอดเยี่ยม
โดยหน่วยงานจากประเทศไทยชนะการประกวดจำนวน สิบหก รางวัล
กวาดรางวัลได้มากที่สุดในภูมิภาค
เชื่อว่าสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยได้รับรางวัล
คือเรามีเรามีนโยบายที่ชัดเจน
ที่จะช่วยเรื่องส่งเสริมการลดพลังงาน

เรามีเรามีเครื่องมือที่มีความ มีประสิทธิภาพ
แล้วก็มี การดำเนินการที่เป็นไปตามแผนที่กำหนด

เรามีเรื่องของของเงินที่จะไปช่วยเหลือในการทำกิจกรรมต่าง
มีกองทุนอนุรักษ์พลังงานที่รัฐบาล ตั้งขึ้นมา
แล้วก็ใช้งบประมาณจากส่วนกองทุนนี้

นะครับแล้วก็สุดท้ายเราคิดว่าเรามีนโยบายที่ระยะยาว
ที่จะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
สำหรับหน่วยงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ
ศูนย์กระจายสินค้าสุวรรณภูมิ
ส่วนบริษัทที่เหลือได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
และรองชนะเลิศอันดับสอง

ที่ประเทศไทยครองแชมป์ผู้นำด้านพลังงานแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ

ที่จะทำให้พันธกิจของภูมิภาคอาเซียนเข้มแข็งขึ้น

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากกรุงเนปิดอร์ประเทศพม่าค่ะ